สวัสดีค่ะสวัสดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ
เที่ยงนี้เจอกับเราสองคนเช่นเคยนะคะอยู่กับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ
ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวความสัมพันธ์ของสาวคิตตี้ชิชากับสาวเชอเอมกันหน่อย
ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยมันจะเกินเลยไปมากกว่าคำว่าเพื่อน
หลังจากที่คิตตี้เนี่ยเลิกรากันไปกับหนุ่มเนมปราการหรือว่าเนมเกสโนว่านั่นเองนะคะ
ล่าสุดนักแสดงสาวออกมาประกาศชัดเลยว่าสถานะของตนกับนางแบบสาวนั้นไม่ใช่แฟน
แต่ฟังนะคะเป็นคนพิเศษของกันและกัน
ส่วนอนาคตจะพัฒนาไปมากกว่านี้หรือไม่เจ้าตัวก็ยังตอบไม่ได้
พร้อมกับออกตัวว่าก็ยังชอบผู้ชาย
เออคือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวนะ
ที่ คือแอบตกใจอยู่เหมือนกันพอเวลาเราทราบข่าวนะคะคุณผู้ชม

ว่าเธอออกมาประกาศว่ายังไงกันแน่นะ ต้องเรียกว่ามันด้วยเหมือนข่าวที่มีคนแบบเหมือนปล่อยออกมาก่อนดีกว่าที่ทำให้เราเหมือน
ต้องมีจุดยืนของเราว่าเหมือนแก้มันไม่ใช่การแก้ตัวมันคือการอธิบายให้ฟังว่าเออมันคืออะไรอะไรอย่างนี้
เหมือนที่คิดได้ให้สัมภาษณ์ไปในช่วงที่ผ่านมาค่ะว่าเชเอมก็เป็นคนที่พิเศษที่สุดตอนนี้ก็เป็นคนที่
เราใส่ใจด้วยมากที่สุดอาจจะยังไม่ใช่คำว่าเปลี่ยนรสนิยมเรียกว่าตอนนี้เหมือนเราอาจจะอยากพักอยู่กับเพื่อนสาวไปก่อน

มันก็เลยแบบมันก็เลยแบบว่าจะพัฒนา
ก็เลยไม่รู้ว่าจะพัฒนาไปตรงไหน

ก็คือแบบเหมือนอยู่บนจุดสูงสุดของคนพิเศษแล้ว

ยังไงไม่มีทางท้องก่อนแต่งกับเคสนี้

จนโดนเมาส์ว่าทั้งคู่เนี่ยกิ๊กกักกัน
คิตตี้ยืนยันนะคะว่าเป็นเพียงพี่ชายเท่านั้น
จากเจ้าตัวแล้วก็เนมเนี่ยเลิกรากันด้วยดี
ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์กับสมาชิกในวงทุกคน
ยังสนิทสนมกันเหมือนเดิมนะคะ
จะว่าไปเอาจริงนะที่ผ่านตัวเองมาขนาดนี้แล้ว
ฉันไม่ไปยุ่งกับเพื่อนของแฟนเก่าหรอกนะคะ

ก็คือคุณแอรินนั่นเองนะคะ
จะเปิดตัวกันไปเมื่อประมาณกลางปีนี้เอง

เออนั่นแหละดิฉันก็งงเหมือนกัน

แล้วเราจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันไหมเชอรี่

เป็นคนพิเศษในเลเวลแบบสูงสุดสูงสุดสูงสุดอะไรอย่างนี้
ให้คำว่าพิเศษพอพออยู่กันแค่นี้พอ
แต่ว่าคิตตี้เนี่ยเขามีโครงการที่จะสร้างบ้าน